คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่คุณหมอเนี่ยเขาก็นำเคสของคนไข้มาเตือนภัยกัน
ก็แน่นอนเขาก็เตือนกันตลอดว่าจะไปอมอะไรใส่ปากในระวังกลืนลงคอนะ
ติดยันหลอดลมนี่ยุ่งเลยนะถึงตายได้นะฮะ
ทีนี้มันแหมมันก็เคยมีคำพูดบอกอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อใช่ไหม
มีผู้ชายคนหนึ่งฮะอมพระพิคเนธเข้าไปในปากค่ะแล้วหลุดไปค้างอยู่ที่หลอดลมนะฮะ
คุณหมอช่วยไว้ทันนะ นี่ นี่คืออันนี้เหมือนดูเหมือนใหญ่นะฮะพระพิกเนธนะครับ
แต่ว่าองค์ของท่านเนี่ยประมาณความกว้างสัก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร อ่า มันก็หลุดเข้าคอได้นั่นแหละ ค่ะ
แล้วลงไปถึงหลอดลม นะนี่คุณหมอเอ็กซเรย์ ญาติพามานะฮะแล้วก็ต้องช่วยเหลือนะครับ
ส่องกล้องแล้วก็สอดเครื่องมือเข้าไปแล้วก็คีบออกมาทีแรกหมอยังไม่รู้หรอกว่าอะไร
รู้แค่ว่ามันเป็นวัตถุแข็งมันติดอยู่ที่หลอดลมคือหลอดลมเนี่ยคุณหมอบอกมันจะมีหลอดลมใหญ่
แล้วพอหลอดลมใหญ่เนี่ยมันจะแยกมาเป็นหลอดลมที่อยู่ที่ปอดข้างซ้ายข้างขวา
คุณหมอบอกถ้าไปติดอยู่หลอดลมใหญ่เนี่ยอันนี้ถึงตาย เสียชีวิตใช่
อันนี้โชคดีมันหลุดเข้าไปทางฝั่งทางซีกหนึ่ง ก็เลยยังมีปอดอีกฝั่งหนึ่งให้หายใจได้อยู่
ไม่งั้นยุ่งเลยเอาดูตอนที่คุณหมอช่วยคีบออกมานะฮะ
ลุ้นนะลุ้นนะ ขึ้นไหมล่ะจะหลุดไหมล่ะคุณเข็มมาสอน ใช่ค่ะ
ลุ้นแทนเลยค่ะ มันหลุดแล้วมันล่วงไปอีกรอบทำไงเนี่ย
ก็ต้องลงไปคีบอีกรอบค่ะ อุ้ยตายแล้ว นี่ก็ต้องระวังโดนไปก็เจ็บไปนะ
นี่นะฮะเวลาที่เขาเขาเรียกสอดกล้องใช่ไหม ส่องกล้องใช่ไหม ส่องกล้องเข้าไป
แล้วก็ เวลาเข้าหูเข้าหลอดลมเข้าจมูกแล้วนี่แหละ
นี่คุณหมอก็จะคีบออกมา นี่ฮะอันนี้เปิดเผยด้วยคุณหมอนะฮะ
ได้รับอนุญาตจากคนไข้เรียบร้อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีแรกไม่รู้ว่าคืออะไร อันนี้ตอนตอนปลายทางแล้ว
ความจริงต้นทางมันจะแบบโอ้โหมาตั้งแต่แบบลึกเลย
เห็นตั้งแต่แบบลึกเลยนะฮะนี่คุณหมอใช้เครื่องมือนะฮะ
ช่วยคีบวัตถุแข็งออกมาจากหลอดลมปอดข้างขวาของคนไข้นะครับ
ทีแรกหมอไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะพอนำขึ้นมาได้เนี่ย
ถึงรู้ว่านั่นคือพระพิคเนธขนาดเล็กนะครับ
กว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนี่องค์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นายแพทย์อนุชิตนิยมปัธมะนะฮะท่านเป็นผู้เปิดเผยนะครับ
คุณหมออนุชิตนี่ฮะ ท่านเป็นแพทย์เฉพาะทางระบบการหายใจและภาวะวิกฤตโรค
ระบบการหายใจของโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

คุณหมออนุชิตบอกว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นผู้ชายอายุสามสิบปีเป็นชาวสุรินทร์นะฮะ
ญาติเนี่ยพามารักษาด้วยอาการสำลักมีสิ่งแปลกปลอมติดในหลอดลม
ก็ถูกส่งต่อจากโรงพยาบาลสุรินทร์มาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาที่เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยพร้อมกว่า

ในปอดนะตรงหลอดลมของปอดด้านขวานะฮะ
คุณหมอก็ใช้กล้องส่องนะฮะกล้องส่องระบบทางเดินหายใจนะครับ
ส่องเข้าไปแล้วก็ใช้เครื่องมือเนี่ยคลีบออกมา
ใช้เวลาคีบอยู่ห้านาที นี่นะฮะเอาขึ้นมาได้นะครับ
ก็ต้องสงสัยกันแหละว่าเอ๊ะแล้วพระพิคเนธเนี่ย
หลุดเข้าไปในหลอดลมได้อย่างไร ใช่ค่ะ
คุณหมอก็สอบถามผู้ป่วยนะฮะคือพอฟังแล้วคุณหมอบอกก็อึ้งอยู่เหมือนกัน
ผู้ป่วยบอกกำลังอมพระพิคเนธเพื่อพูดสาบานอยู่ ค่ะ
แล้วหลุดพุดลงไป ลงเข้าไปในหลอดลมเลย
มันไม่ใช่อยู่ที่คำสาบานนะแต่มันอยู่ที่ว่าคุณอมอะไรบางอย่าง

เป็นเหรียญบาทก็ลงเหมือนกันใช่เป็นอะไรก็ลงฮะ

ระหว่างที่เขาอมแล้วเขาเกิดพูดไปด้วยเหมือนกับในเพลงนะครับอมพระมาพูดประมาณนี้มั้งครับแล้วอยู่ๆก็เกิดสำลักลงไปในหลอดลม
นะครับ แล้วเกิดอาการอึดอัดอึดอัด ก็เลยต้องส่งลงมาจากที่สุรินทร์เพื่อมาโรงพยาบาลครับ
หาราชนครราชสีมาเพื่อจะคีบเอาสองกล้องสองกล้องเข้าไปในหลอดลมนะครับเอาแส
สายยางลงไปในจมูกเพื่อจะคีบเอาพระพิฆเนธออกจากหลอด
นะครับเป็นครั้งแรกครับที่เคยคีบพระพิฆเนศตกใจหลอดลมไม่
ส่วนการอธิบายนะฮะจากคุณหมอนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณหมอก็บอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่า
ร่างกายคนเราเนี่ยจะมีหลอดลมใหญ่นะฮะ
แล้วแยกหลอดลมไปที่ปอดสองข้างข้างซ้ายข้างขวา
เคสนี้โชคดีนะครับตอนที่พระพิคเนธเนี่ย
หลุดเข้าคอแล้วไปถึงหลอดลมไม่ไปติดค้างที่หลอดลมใหญ่
ไม่เช่นนั้นเสียชีวิตแล้วนะฮะ นี่แต่ว่าไหลต่อไปอุดหลอดลมปอดด้านขวาข้างเดียวนะครับ
ก็เลยสามารถใช้ปอดด้านซ้ายเนี่ยหายใจได้นะครับ
คุณหมอฝากเตือนนะครับว่าอย่าเอาสิ่งของแปลกปลอมมาอมไป
แล้วก็พูดไปด้วยอย่างเด็ดขาด หรือทานอาหารก็ไม่ควรจะพูดไปด้วย ใช่
ร้องหัวเราะอะไรเนี่ยบางทีหลุดเข้าไปเนี่ยเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้
จะเคี้ยวอาหารให้ละเอียดด้วยนะแล้วก็ระหว่างเคี้ยวอย่าพูด
องค์พระมาพูดก็อย่าพูด
โอ้โหนี่เขาบอกอะไรนะเขาอมเพื่อจะพูดสาบาน

หลุดฟลึดเข้าไปเลย โอ้โหหวาดเสียวเลย